เป็นหัวเรือใหญ่เขาเมื่อวานนี้สิ้นสุดนะคะจบเส้นทางกันที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ตลอดสองข้างทางคุณเห็นไหมยังเป็นเหมือนเดิมเลยประชาชนนะคะให้กำลังใจตลอดสองเส้นทาง
รวมถึงนะคะก็ยังร่วมบริจาคเงินสมทบโครงการนี้ด้วยนะคะอย่างเนืองแน่นเลย
จนทำให้เมื่อวานนี้ค่ะยอดรวมนะทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทไปตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นค่ะ
โดยหนึ่งในดาราสาวที่ไปร่วมวิ่งนะคะซึ่งก็ถือเป็นวันที่สองแล้วก็คือ
คุณโยยศวดีค่ะที่โชคไม่ดีค่ะคุณ
ถูกสุนัขข้างทางกัดที่ขาข้างซ้ายระหว่างวิ่งด้วยค่ะ
แต่ว่าปฐมพยาบาลเรียบร้อยอันนี้แฟนก็หายห่วงนะคะเธอก็สู้ต่อ
ซึ่งเธอค่ะฝากถึงพี่น้องประชาชนในการมอบเงิน
ควรจะให้ความระมัดระวังในการมอบด้วยนะคะ
แล้วก็ขอชื่นชมพี่น้องคนไทยทุกท่านเลยค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้พี่ตูนในการวิ่งครั้งนี้นะคะ
ส่วนตัวนั้นได้ร่วมมอบสมทบทุนด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
พักมากินยาแล้วก็ประคบเย็น ตอนนี้ดีขึ้น ตื่นเต้นนะเพราะว่าผู้คนที่รักพี่ตูนก็ออกมาให้กำลังใจกันหมด พี่ตูนเองก็แบบว่าอยากจะแบบ อยากจะแบบเซลฟี่อยากจะทักทายอยากจะเข้าไปกราบคุณยายทักทายเด็กๆตลอดข้างทางก็เป็นห่วงสุขภาพแกเนาะไม่อยาก
จากคุณโยแล้วนะคะก็ยังมีพี่สาวด้วยค่ะ
ว่าครั้งนี้พี่สาวนั้นได้วิ่งทะลุเป้ากว่าที่ตัวเองนั้นเคยทำไว้

ส่วนในวันนี้โครงการเก้าคนละเก้าหยุดพักหนึ่งวัน
ถือว่าเป็นการพักผ่อนร่างกายให้กับนักวิ่งทุกคน
เดี๋ยวเขาจะเริ่มวิ่งกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
พฤศจิกายนเป้าหมายไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าประทับใจ
สำหรับโครงการเก้าคนละเก้ามีการแชร์กันเยอะเลยในโลกโซเชียลนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการก๊อปปี้เสื้อ

เพราะว่าบรรดาร้านรวงต่างที่รับสกรีนเสื้อค่ะ
รวมตัวกันออกมาปฏิเสธนะคะรับสกรีนเสื้อ
เรียกง่ายว่าสกรีนเสื้อก๊อปปี้ของพี่ตูน
เขาบอกว่าอยากให้คนที่อยากจะทำบุญนะคะ
ซื้อเสื้อกับโครงการของพี่ตูนโดยตรง
เงินทุกบาททุกสตางค์จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เพราะฉะนั้นเขาไม่รับทำของที่แบบก๊อปปี้ลิขสิทธิ์
ค่ะคุณของปลอมไม่รับทำนั่นเองนะคะ
ถ้าใครอยากได้เสื้อแบบนี้เก็บไว้ค่ะคนละเก้า
เข้าไปในเว็บไซต์เขาค่ะแล้วก็สั่งจองสั่งซื้อเลย
ง่ายจะตายแค่นี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ